พาไปดูร็อกเกอร์สายวากดีกว่าพี่แมวจิรศักดิ์ค่ะ
บุคลิกเข้มมากคนเรามันเท่

จอแจ๊ริมจอ
อยู่ที่บางกอก บางกอก
ดินแดนความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหม
ว้าวว้าวเย่
ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่มาเช่หุ้ยเพลงดังเขาเยอะนะคะ

แฟนเพลงรักยังติดตามกันตลอด

ล่าสุดของที่แฟนคลับให้ชิ้นเนี้ยถูกใจใส่ร็อกเกอร์เลยล่ะค่ะ
เพิ่นก็ถามแล้วล่ะครับว่าชุดนอนอยากได้แบบใด
ผมก็ไปตอบว่าโอ๊ยแบบไหนก็ได้เอามาโลดใส่ได้เบิดล่ะ
ผลก็อย่างที่เห็นแล้วครับ สีชมพูอองตองหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ยชาวร็อกเปลี่ยนไปมาสายแบ๊วๆอะค่ะ
แฟนคลับก็รู้ใจรู้ใจมาเป็นลายคิตตี้เลยอะ
ให้มันเป็นสีชมพู เป็นตาฮักแท้ไอแมว
นี่ถ้ามีกิ๊บติดผมซะหน่อยจะหวานกว่านี้อีกค่ะ
แต่ใดๆคือใส่แบบใดก็หล่อคือเก่าละอาย